พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของในหลวงในความทรงจำกันนะคะ
วันนี้ไม่เพียงแต่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
จะเป็นศูนย์รวมดวงใจของคนไทยทั้งประเทศ
ในแง่ของการทหารและความมั่นคงเนี่ยนะคะ
พระองค์ก็ทรงแสดงให้เห็นจนประจักษ์และทรงเป็นตัวอย่าง
ให้ทหารหารได้เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทมาโดยตลอด

พาคุณผู้ชมไปติดตามรายงานพร้อมกันค่ะ
จอมทัพถือเป็นตำแหน่งสูงสุดของกองทัพไทย
ที่ประกอบด้วยกองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ

พระราชประเพณีและรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย
พระมหากษัตริย์พระองค์เดียวเท่านั้น
ที่จะทรงดำรงตำแหน่งอันทรงเกียรติยิ่งนี้ได้
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ส่งให้ความสนพระราชหามรุทัย
ศึกษาด้านการทหารมาตั้งแต่ครั้งยังทรงพระเยาว์ ครั้นเสด็จนิวัตประเทศไทย พระอ
ทรงสนพระราชหาบรือไทยด้านยุทธโปรกรณ์ทางทหาร ทรงสอบถามทหารเกี่ยวกับการทำงานของเรือรบหลวง
และเครื่องบินพระที่นั่งอยู่เสมอ
ทรงให้ความสำคัญกับทหารทุกเหล่าทัพ
ในทุกพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงปฏิบัติด้วยพระราชจริยวัตรอันอ่อนโยน
ศึกษาวิชายุทธวิธีทางทหารอย่างแตกฉาน
และมีฝีพระหัตถ์ด้านการใช้พระแสงปืนทุกชนิดด้วยพระปรีชาสามารถ
ทั้งยังทรงแนะแนวทางในการสู้รบให้แก่บรรดาทหารและตำรวจอยู่เสมอ
วางแนวทางยุทธการแก้ไขปัญหาการอ้างกรรมสิทธิ์เหนือเนิน สี่เก้าหนึ่ง ระหว่างพม่ากับไทย
นำไปสู่การยินยอมถอนกำลังทหารของทั้งสองฝ่าย
อีกหนึ่งพระราชภารกิจที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเสมอมา
คือการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยี่ยนทหารและตำรวจที่กำลังปฏิบัติหน้าที่
ป้องกันประเทศตามท้องถิ่นธุรกันดารไปจนถึงสมรภูมิที่เต็มไปด้วยพยันตราย
ทั้งยังพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคเวชภัณฑ์ต่างๆเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ
บรรดาทหารเหล่านั้นด้วยพระองค์เอง
แก่บุคคลใกล้ชิดเสมอว่า ทหารเขาเสียสละชีวิตเลือดเนื้อเพื่อพวกเราอย่างกล้าหาญ
เราจึงควรช่วยเหลือเขาเท่าที่จะทำได้
ฉันเป็นห่วงลูกของฉันตามแนวชายแดน
คือพระราชดำรัฐของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่มีรับสั่งอยู่บ่อยครั้ง
ข้าราชบริพารที่ตามเสด็จซึ่งทรงเปรียบทหารตำรวจเหล่านั้นเสมือนลูกของพระองค์คนหนึ่งเช่นกัน
ครั้งหนึ่งขณะกำลังเสวยพระกรยาหารทรงได้รับฟังเสียงรายงานจากวิทยุสื่อสาร
ถึงเหตุการณ์จากแนวหน้าว่าเจ้าหน้าที่ปะทะกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายในพื้นที่จังหวัดน่าน
ทำให้ตำรวจทหารได้รับบาดเจ็บขอเฮลิคอปเตอร์ไปรับด่วน
พระองค์ทรงวางเครื่องเสวยลงทันทีก่อนจะรับสั่งกับนักบินเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง
ให้นำเครื่องขึ้นไปยังที่หมาย แม้จะทรงทราบว่าเส้นทางการบินไปยังจุดหมายจะเต็มไปด้วยอันตรายสักเพียงใดก็ตาม
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ทรงตั้งพระราชหารุทัยอย่างแน่วแน่และเด็ดเดี่ยวที่จะประทับเคียงบ่าเคียงไหล่
เหล่าทหารหารไม่ว่าสถานการณ์บ้านเมืองจะร้ายแรงเพียงใด
ผ่านการทรงวิเคราะห์ และแนวพระราชดำริที่ไม่ใช่เกิดจากการจินตนาการ
หากแต่สะท้อนถึงความเข้าพระไทยอย่างลึกซึ้ง
ที่สามารถถอดสภาพความเป็นจริงอันหลากหลาย
มาเป็นข้อสรุปพระราชทานไว้เป็นหลักปฏิบัติได้อย่างสมเหตุสมผล
จนทำให้เหล่าทหารหารทุกนายยึดมั่นเป็นอุดมการ
และพร้อมจะดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทแห่งจอมทัพไทยตราบเท่าชีวิตจะหาไม่